สามารถรับชมได้ทุกวัย

เห็นพ่อเป็นแบบนั้นแล้วติ๋วรู้สึกยังไง?

แต่ว่าจริงแล้วไปแอบร้องไห้

แต่ครูที่เป็นคนให้

หนูก็เลยแบบอยากเป็นครูบ้าง
เพื่อแบบเผื่อสักวันหนูจะทำให้เด็กบางคน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสูตรใหม่เพิ่มพลังซักสองเท่า
ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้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

ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

นักสู้ชีวิตทั้งหลายนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ออกทุกวันที่หนึ่งและสิบหกนะครับ

เงินล้านทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

อาทิตย์เราแจกเลยถ้าเพียงแต่ร้องเพลง

ลอตเตอรี่นี่กว่าจะถูกนะคะบางทีเนี่ย
เงินที่ซื้อลงทุนไปเนี่ยถูกครั้งหนึ่งยังไม่คุ้มเลยค่ะ
แต่ถ้ามารายการร้องได้ให้ร้านของเรานะคะ

รับรองค่ะว่าคุณจะได้เงินไปสู้ชีวิต

บอกเรื่องราวความทุกข์ของท่านนะครับ
และวันหนึ่งท่านอาจจะได้รับเลือก

ที่แล้วเธอก็สามารถทำไปแล้ว
หนึ่งเพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

เรื่องราวของน้องคนนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
กับภาพชีวิตของเขาครับเชิญครับ
ทั่วไปอะค่ะ ก็คือจะเดินไปถามตามบ้านเงี้ยค่ะ ใครมีผ้ามาซักไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รับอยู่ประมาณ
ค่ะ ครอบครัวของหนูก็เป็น
ครอบครัวที่อพยพมาอยู่ที่ไทย

ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ

ที่บ้านตอนนี้ก็อยู่กันสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีหนูแล้วก็ตัวหลานคนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ค่ะ
พ่อแม่หลานแม่ของเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
แล้วก็พ่อเขาก็ไม่ค่อยมาหาค่ะแต่เขาจะส่งเงินมาแบบนานๆส่งให้ทีอะไรเงี้ย
ตอนนี้แม่ก็ดูแลหลานอยู่ค่ะ
พ่อหนูอายุห้าสิบเก้าปีค่ะพ่อรับจ้างก่อสร้างค่ะ
ถือปูนแบบขึ้นที่สูงฉาบปูนฉาบแรงงานหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนูแบบเสียใจมาก
ก็คือพ่อตกจากที่บนหลังคาค่ะ
ตอนนั้นพ่อหนูรู้ว่าพ่อตกจากที่สูงอะค่ะรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกเลย
แบบกลัวค่ะรีบมาบ้านเลยกลัวพ่อจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่พ่อตกที่สูงอะค่ะ พ่อเขาก็เดินไม่เหมือนเดิมค่ะ
คือเดินช้าลงอะค่ะเขาก็ไม่เคยบ่นให้ลูกให้หลานฟังนะคะว่า
พ่อเขาเจ็บพ่อเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เมื่อไม่นานนี้ค่ะพ่อเขาก็ตรวจเจอเป็นโรคปอดนะคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่ไปรักษาดูแลก็จะเป็นมะเร็งปอดได้ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้พ่อเขาก็ยังไม่ไปรักษาเลยนะคะ
พ่อเขาไม่ค่อยกล้าหยุดงานนะคะกลัวแบบลูกไม่มีตังค์ไปเรียน
เนี่ยค่ะพ่อของหนูค่ะ พ่อที่ ทำงานเพื่อลูกมาตลอด
อยากบอกกับพ่อว่าถ้าพ่อเหนื่อย พ่อหยุดบ้าง

ตอนนี้เขาป่วยเป็นโรคเครียดค่ะ
เป็นขนาดที่แบบว่าหน้าชาร์จเก่งไปหมด
เครียดเรื่องลูกสาวคนที่สองเสียไปอะ
เสียไปประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มคิดคิดคิดไปคิดมามันก็เครียด
นอกจากแม่เขาจะเครียดเรื่องพี่สาวที่ผูกคอตายไปแล้วนะคะ
แม่เขาก็ยังเครียดเรื่องเป็นหนี้เขาสามหมื่น
แกก็ไปยืมเขามาปรับปรุงบ้านนะคะ
แล้วก็ทำได้ครึ่งบ้านนะคะตอนนี้
อยากมีเงินมาใช้หนี้ให้แม่ค่ะ
อยากให้แม่กลับมายิ้มแบบเดิมอะค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่แบบมีรอยยิ้ม
กลับมาเหมือนเดิมไม่ให้แม่เครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ

จ้ะแม่ก็รักลูกเหมือนกัน
ตอนนี้เธอพร้อมอยู่แล้วนะครับมาพบกับเธอเลยนะครับ
น้องติ๋วสาวผู้อยากเจ็บแทนพ่อยอมเหนื่อยแทนแม่

สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นี้เลย ค่ะยินดีต้อนรับสู่เวที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตเป็นครั้งที่สองแล้ว
เช่นเดิมค่ะติ๋วก็น่าจะมากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หลาน
นะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพ่อดุลแม่จันแล้วก็น้องโยค่ะ

คนนะครับน้องติ๋วแล้วก็ครอบครัวเนี่ย

ทีนี้มาดูเรื่องของคุณพ่อของเรา
ใช่ค่ะ งานหนักครับใช้ทั้งแรงแล้วก็ใช้ทั้งความเสี่ยงด้วย งานก่อสร้างนี่งานหนักไหม
เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมคุณพ่อ บ่อยค่ะ ก็เคยมีอยู่ครั้งนึงอะครับ
พ่อเขาขึ้นไปทำงานที่สูงเนี่ยค่ะ แล้วพ่อก็ตกมาค่ะตอนนั้นหนูเสียใจมากค่ะ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นตกมาปุ๊บพ่อเขาก็พิการ เดินไม่ได้
ตอนนั้นติ๋วอายุเท่าไหร่คะ ตอนนั้นหนูอยู่แค่ประมาณขึ้นมัธยมอะค่ะ
เห็นพ่อเป็นแบบนั้นแล้วติ๋วรู้สึกยังไง หนูก็ พ่อสู้ๆแต่ว่าจริงๆแล้วไปแอบร้องไห้
ตกใจไหม กลัวไหมว่าพ่อจะกลับมาเดินไม่ได้อีก ตกใจมากค่ะ
กลัวค่ะเพราะว่าพ่อเหมือนเป็นหัวหน้าหลักครอบครัวค่ะแบบเงินส่วนหนึ่งก็ได้มาจากพ่อ
ตอนนั้นแม่ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนที่พ่อเกิดอุบัติเหตุ
แม่ก็ขายของค่ะแบบไปขายของตามตลาดตามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่พ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเดินไม่ได้นี่แม่ก็ต้องหยุดขายของไหมคะ
หยุดค่ะหยุดเพื่อดูแลพ่อค่ะ ช่วงเวลานั้น พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ครอบครัวก็มาค่ะ
มาช่วยกัน ที่ มาช่วยกัน ใช่มาช่วยกันก็คือให้กำลังใจเต็มที่อะค่ะ
พ่อก็เหมือนได้กำลังใจจากลูกจากหลานก็กลับมา เดินได้อีกครั้งหนึ่ง
แต่กลับมาเดินได้เขาก็ต้องไปทำงานแบบนั้นอีก
ล่าสุดนี้คุณพ่อก็เพิ่งไปตกจากหลังคามาอีกแล้ว

นอกจากความเสี่ยงแล้วพ่อเรายังมีอะไรอีกเป็นอะไรอีก

เป็นเพราะอะไรณตอนนี้เราถึงยังไม่ไปหาคุณหมอ

คุณพ่อ ถ้าไม่ไปรักษาคุณพ่อไม่กลัวเหรอคะว่าจะไม่ได้อยู่กับลูกหลาน

อยากไปหาหมอแต่ ไปหาก็ ขาดงานขาดการ
มีลูกหลานมีอะไรกิน

ต้องสู้ครับ ตายก็ตายไป
คุณพ่อรู้ไหมคะว่าคนในบ้านเนี่ยเป็นห่วง

ถึงขั้นจะหยุดเรียนหนังสือ
เพื่อมาทำงานแทนและให้คุณพ่อได้หยุดพักผ่อนไปหาหมอ

ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณพ่อยอมไหม
ขอให้ลูกมีตังค์มีเงินกินแล้วก็ผมก็ยอมครับ

ติ๋วคะได้ยินพ่อพูดแล้ว

รู้สึกยิ่งเป็นห่วงเลยค่ะพอพูดพอพ่อพูดออกมาแบบนี้หนูก็ยิ่งเป็นห่วงเลยค่ะ
อยากกลับไปแล้วก็ไปตรวจให้รู้แล้วรู้เลยจะได้
ปกติพ่อเคยพูดอย่างนี้ให้ติ๋วฟังไหม
ไม่เลยค่ะแบบเจ็บป่วยหนักยังไงพ่อไม่เคยบอกค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่ติ๋วได้ยินความในใจของพ่อที่กลั่นกลองออกมาจากปากของพ่อเลยจริง

นี่คือพ่อเป็นห่วงปากท้องของทุกคนที่อยู่ในบ้าน
หยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วเอาอะไรกิน

พ่อก็แบบอายุเยอะแล้วอะพ่อโรคภัยไข้เจ็บมันเข้ามาหาง่ายมากเลย
ถ้าพ่อรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ให้บอกลูกบอกหลานค่ะ

ถ้าพ่อไม่อยู่ไปอย่างนี้
หนูกับแม่กับน้องโยจะมีกำลังใจเรียนต่อเหรอ
ถ้าพ่อเป็นอะไรไปหนูก็คงทำงานส่งน้องเรียน
แม่ก็เครียดด้วยอะไรอย่างนี้

ก็คือแบบว่าไม่มี
ไม่มีตังค์ให้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแม่
แม่เขาเป็นโรคเครียดอยู่แล้วตั้งแต่พี่เขาเสีย

เสียชีวิตโดยการผูกคอ

ล้มชักชาเหมือนคนอีกคนนึง
บางทีอาการหนักเนี่ยจำลูกหลานไม่ได้เลยค่ะ

ครั้งสุดท้ายนี่เห็นแม่ยิ้มเมื่อไหร่ลูก
น่าจะ ตอนที่หนูได้ทุนไปเรียนต่อ มต้นอะ

ก็หนูขึ้นมัธยมพอดีหนูได้รับทุนนะคะ
เรียนฟรี ก็น่าจะเป็นครั้งนั้นค่ะ
ที่เกาะคอก็ดีใจกันนะ
แบบหนูได้เรียนต่ออะไรอย่างนี้
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่แม่ยิ้ม
แล้วหลังจากนั้นมาทำไมไม่ยิ้มอีกเลยอะคะแม่
คืออยากให้ลูกเรียนสูง
แต่ตัวเองไม่ไหวแบบอยากทำอะไรสักอย่างคือว่า

ทำหนักก็ไม่ได้ทำหนักทำให้เจ็บ
แล้วก็สมองแบบชา
ช้า ซึมซึมแบบว่า ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยมองไปแบบไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานอะ
เวลาอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างคุณแม่
ก็ทำงานบ้านค่ะ

ส่งลูกส่งหลานไปเรียนแล้วก็หุงข้าวหุงปลา
เพื่อลูกเพื่อหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ซักผ้าทำกับข้าวส่งหลานไปโรงเรียน
นั่นก็คือสิ่งที่คุณแม่ทำได้และมีค่า

ไม่มีใครอยากได้อะไรจากคุณแม่อีกแล้วนะคะเนี่ย
นั่นคือสิ่งที่โอเคแล้วที่คุณแม่ทำให้

แล้วก็แบบว่าเลิกคิดอะไรได้แล้ว

คุณแม่ต้องเริ่มสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อน นะคะ
คุณแม่ต้องสู้นะสู้เพื่อติ๋วสู้เพื่อโย
นะคะวันนี้ติ๋วเองก็มาสู้เพื่อครอบครัวเช่นกัน
เมื่อครั้งที่แล้วร้องไปแล้วค่ะหนึ่งเพลง
มีเงินสะสมอยู่หนึ่งหมื่นบาท
เหลืออีกสี่เพลงที่ติ๋วจะต้องทำ
เพื่อให้ได้ตามเป้าที่ติ๋วตั้งใจไว้แปดหมื่นบาท

วันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สองกันเลยนะครับ
ตอนนี้มีเงินสะสมแล้วนะครับ
สามารถหยุดได้แล้วนะครับ
ถ้าฟังเพลงที่จะเปิดให้ไม่ว่าจะเพลงไหน
ถ้ามันยากมากไม่อยากเล่นต่อก็บอกว่าหยุดได้ก็รับเงินที่สะสมไป
แต่ถ้าสู้ต่อแล้วร้องผิด
เงินที่มีอยู่จะถูกหักออกครึ่งหนึ่งทุกเพลงเหมือนกันนะครับ

อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่สองค่ะสำหรับติ๋วค่ะ
เห็นความกดดันได้อย่างชัดเจนเลยนะคะบนเวทีนี้
เพลงนี้เคยมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่หนูไปประกวด
ตอนนั้นอยู่มสองอะค่ะที่งานรักกำหวาน

วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบนเวทีการประกวดของเรา

แล้ววันนี้ ความตื่นเต้นกับบนเวทีที่หนูประกวดครั้งที่หนูลืมเนื้อ

พี่เป๊กจะให้ติ๋วผ่อนคลายโดยการที่เดินไปหาคุณพ่อคุณแม่และครอบครัว

ว่าเลือกเพลงนี้เป็นเพลงไปร้องประกวดก็แสดงว่า น่าจะชำนาญเพลงนี้ นะใช่ไหม
พี่ถามอีกคำนึงว่าตั้งแต่วันที่ไปร้องแล้วร้องผิดเคยร้องเพลงนี้อีกไหม

ตอนนี้มาตัดสินใจขั้นแรกก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
ติ๋วจะสู้หรือจะหยุด

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คิดมาใช้ดีกว่าครับ

ค่ะ สามนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ

ใจให้ดีนะครับยังมีสิทธิ์นะครับ
ใช้ตัวช่วยได้อีกสองแผ่น
ป้ายในเพลงนี้นะครับ
ติ๋วจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ดีกว่า ไม่ใช้ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันก่อน
ที่ไม่ใช้เนี่ยเหตุผลคือ

พยายามแบบไม่ให้ตัวเองตื่นเต้นตอนนี้

ไม่ใช่ผิดพลาดเพราะว่าเราลืมมันไปจริง

เราไปตื่นเต้นความตื่นเต้นมันเลยทำให้เราลืม

แม่ว่าไงคะ?

น้องติ้วต้องทำให้ได้นะลูกสู้ๆ
ลูก อ่า

พอเห็นแม่ยิ้มแล้วรู้สึกไงมั่ง รู้สึกมีกำลังใจ

ทำให้ได้อยากให้ได้แปดหมื่นจริงโอเคนะ

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่น
บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ติ๋ว
เพลงที่สองเพลงมาครับ

เพลงที่สองเพลงมาครับ
เพลงที่สองเพลงมาครับ

มองเข้าในหน้า เล
วใจหาย
สงสารแท้

ใจ ข้าว

นาไร ดินแด
เหยียบ

เพลงที่สองเพลงมาครับ
ยพ่อแม่จ้า

ยังมีแร
ลา

ปีนี้เราเจอ
ฝนแรงจำ
ต้องไปขายเร่
นมากัน
แลงกัน
ตาย ไม่ต้องห่วง
มืองหลวงก็เมืองเรา

ลูกสาว งานหนัก
เบาลูกทำได
พอมี
อนเดือน จะรีบ
ทรงไม่เสียดา
ลูกจะหามาให้

งลูกหาง

ดวงจิตลูก

รู้พอ ขอตอบ
แทนแม่ พอ
ลูกจะไม่ท้อ ขอทน
ช่วยอะไรหนูมั่ง ช่วย
หาทุนให้ ทำกิจ

ที่ได้เงินก็ให้ค่ะ

อะไรอะลูก
จริง จริง ๆ หนูมา

แต่ว่าเหมือนแบบ

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต